หมอผีบอกว่าให้เข้าไปตรงนี้เดินไปจนถึงเสาต้นนี้ ให้ไปขุดดูเสาบ้านนะครับแล้วจะเจอสาเหตุ
ลุงสองก็เดินเข้าไปเลยครับเดินเข้าไปแล้วก็ไปขุดตามที่หมอผีบอกเจอเหมือน เอ่อเครื่องปั้นดินเผาแตกๆแล้วมีรอยจานยันอะไรอยู่ไม่รู้หมอผีบอกมันคือบาดแตก
แต่หลังชาวบ้านบอกว่าเริ่มได้ยินเสียงลุงสองตะโกนโวยวายตอนกลางคืน ผิดไปแล้วไม่
ทำแล้วผิดไปแล้ววันรุ่งขึ้นจึงพบว่าลุงสองเสียชีวิตในบ้านหลังนี้

ลุงสอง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
ทางทีมงานของเราก็จะมีการคัดเลือกเรื่องที่คุณผู้ชมนั้นส่งมาเพื่อที่จะมาร่วมในรายการของเราครับ
และสถานีผีดุของเราในค่ำคืนวันนี้พร้อมเป็นที่เรียบร้อยไปล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญพร้อมๆกันเลยครับ
และแขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเราในค่ำคืนวันนี้นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
บอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าแขกรับเชิญท่านนี้เคยมาร่วมรายการกับเราแล้วหนึ่งครั้งแต่ครั้งนั้นเขามาในนามของบุรุษลึกลับ
คืนนี้คุณผู้ชมจะได้เห็นหน้าค่าตานัก
ที่ทีมงานมีการเลือกนักเล่าท่านนี้มานะครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีวิธีการเล่าที่ฉะฉานนะครับแล้วก็มีน้ำเสียง นุ่มสุขุมลึกในการฟังในการเล่าประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญนะครับ
และอีกอย่างหนึ่งคือมีอาชีพเป็นคุณครูด้วย ยินดีต้อนรับครูตรีครับ
สวัสดีครับครูตรีครับ ได้เห็นหน้าค่าตากัน สวัสดีครับ

หลายคนบอกอยากเห็นหน้าครูตรีอยากเห็นหน้าครูตรี

ชัดเจนเลยทั้งน้ำเสียงแบบนี้

ครั้งนี้ครูตีมาพร้อมกับอีกหนึ่งประสบการณ์

คืนสนองสองครอบครัว

ย้อนไปประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ

คือมันเป็นช่วงเวลาที่หยุดยาวนะครับ
ก็เลยคุยกันว่าเราจะไปเที่ยวกันที่ไหน

ตอนนั้นเขาเคยทำค่ายแล้วเขาไปที่ชนบทที่หนึ่งนะครับ

แล้วเป็นการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ

ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นลองติดต่อให้ได้ไหม
ว่าเขามีที่พักอะไรให้พวกเราหรือเปล่า

สุดท้ายเขาก็บอกมาว่ามีที่มีที่พักให้เรา
เป็นพักบ้านชาวบ้านเลยนะครับ

คือบรรยากาศสวยมากนะครับ

เที่ยวกันเสร็จแล้วเราก็กลับมาบ้าน
ก็อาบน้องอาบน้ำทานอาหารอะไรเสร็จ

วิถีเลยครับคือจะนั่งกันนอกชาน

ปรากฏว่าติดใจเรื่องหนึ่ง

มันจะมีที่เราพักครับบ้านชาวบ้าน
ก็คือจะเป็นความใหญ่เป็นระดับหนึ่ง
แต่มีอยู่สองหลังใหญ่มาก

ก็เลยคุยกับลุงที่เราไปพักบ้านเขาว่า
ลุงครับบ้านสองหลังเนี้ย

โหสวยมากใหญ่มาก

โอ๊ย มันเป็นบ้านร้าง

ใช่อยากฟังไหมล่ะว่าทำไมมันเป็นบ้านร้าง

ย้อนกลับไปยี่สิบปีที่แล้ว

ตอนแรกมันยังไม่มีมันจะมีบ้านหลังที่สอง
ซึ่งมันเล็กลงมาหน่อยเนี่ยนะครับ

เป็นนักธุรกิจที่มาจากที่อื่น

แล้วก็สร้างบ้านหลังที่หนึ่งขึ้นมา

นะครับตรงนี้เราจะเรียกว่าบ้านหลังที่หนึ่ง ครับ

บ้านหลังที่สองเนี้ยเมื่อก่อนนี้เขาเป็น

แต่พอบ้านหลังที่หนึ่งมา
ครอบครัวเขาก็จะมีภรรยากับลูกสาว

ชื่อว่าลุงสองแล้วกันลุงสองจะอยู่กับภรรยา

สองบ้านนี้เกื้อกูลกันอย่างดีเลย

ว่าสองบ้านนี้สนิทกันมากนะครับ

มีจังหวะหนึ่งที่ธุรกิจของครอบครัวของลุงหนึ่ง

อะไรที่เคยขายได้กลายเป็นขายไม่ได้

จะออกไปขายต่างจังหวัด
ขยายพื้นที่ออกไปก็ขายไม่ได้

ลุงสองช่วยจุนเจือเรื่องค่าใช้จ่ายตอนนั้น

ลุงสองเนี่ยถึงจะไม่ใช่ญาติ

เพราะช่วยเหลือเขาในเวลาที่เขาเดือดร้อน

คือเมื่อมันผ่านวิกฤตตรงนั้นมา

ลุงหนึ่งเริ่มไปกู้หนี้ยืมสินมา

แต่สุดท้ายแทนที่ทุกอย่าง

อะไรที่เคยขายได้มันก็ขายไม่ได้อีกแล้ว

ลุงหนึ่ง ป่วย
อาจจะเป็นเพราะว่าทำงานหนัก
หรือปัญหาร่างกายอะไรก็แล้ว
แต่ลุงหนึ่งเริ่มล้มป่วย

ลุงสองก็ยังเป็นคนที่มาคอยช่วยเหลืออยู่

ลุงหนึ่งพร้อมกับภรรยาและลูกสาว

กลายเป็นว่าบ้านหลังที่หนึ่งนั้นอะ

โอ้โหญาติก็ไม่ใช่นะ ใช่ครับ

ตรงนั้นเพื่อไม่ให้บ้านถูกยึด

เราจะย้ายข้าวของไปอยู่ในบ้านลุงหนึ่ง

ไปแต่เราอะไปดูแลบ้านให้เขาเพื่อที่ว่าถ้าลุงหนึ่งกลับมา
พี่ก็พร้อมจะคืนบ้านให้ลุงหนึ่งนะครับ

ชาวบ้านเขาก็รู้ว่าลุงสองอะ

เพราะมันสวยกว่าดีกว่าทุกอย่าง

เพราะว่าเขาซื้ออะไรทุกอย่างถูกต้องหมดแล้ว
สุดท้ายลุงสองก็พาภรรยาไปอยู่ที่บ้านลุงหนึ่ง

ต้องบอกว่าด้วยสภาวะสมัยก่อนที่ต่างจังหวัดแล้ว
ผู้หญิงยังไงก็ต้องเชื่อฟังสามี
โดยเฉพาะสามีรวย
หลังจากที่ไปอยู่กันสักพักหนึ่ง

คือลุงสองจากสุขภาพแข็งแรงก็เริ่มล้มป่วยเหมือนกัน

ไปหาหมอหมอก็ให้ยามาทาน
ดีขึ้นบ้างบางทีก็ซุดลง
ธุรกิจที่เคยขายได้ดีก็เริ่มซุดเหมือนกัน
ภรรยาก็บอกว่าพี่กลับไปอยู่บ้านเราเถอะ
ปรากฏว่าลุงสองบอกว่าไม่อยู่ที่นี่ดีแล้ว
แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะตั้งแต่เราย้ายมาเราไม่เคยทำบุญบ้านเลย
นิมนต์พระมาทำบุญบ้านดีกว่าจะได้เกิดสิ่งสิริมงคลในบ้าน
ลุงสองก็ไปนิมนต์พระมา
แล้วจากนั้นพอเรานัดวันอะไรกันเรียบร้อย
ลุงสองก็จัดการเตรียมของเตรียมอะไรเพื่อรอพระ
ปรากฏว่าถึงวันนัดพระท่านก็มาที่บ้าน
พอพระท่านมาปุ๊บมาพร้อมกับพระรูปอื่นแล้วก็ลูกศิษย์วัดที่ช่วยถือของ
หลวงพ่อมองที่บ้านเสร็จปุ๊บหลวงพ่อบอกลุงสองว่า
โยมทำไปก็ไม่มีประโยชน์
อาตมาพูดได้แค่ว่าโยมย้ายออกเถอะ
อย่าอยู่ที่นี่เลย ที่นี่มันเป็นอาถรรพ์ ครับ
สองก็รู้สึกว่าเฮ้ย หลวงพ่อครับ
คือนี่ไงคือที่นิมนต์หลวงพ่อมาเพื่อมันจะได้เกิดสิริมงคล ถูก
ก็ขอให้หลวงพ่อช่วยได้ไหมหลวงพ่อบอกว่า
มันไม่ใช่กิจของสงฆ์หลวงพ่อช่วยไม่ได้
หลวงพ่อเตือนได้แค่ว่าให้ย้ายออก แล้วหลวงพ่อ
ก็บอกพระลูกวัดกับลูกศิษย์วัดเก็บของแล้วกลับเลย
ลุงสองก็เฮ้ยนัดไว้แล้ว
ของอะไรอย่างดีแต่หลวงพ่อกลับลุงสองก็เริ่มตะหิดใจแล้วว่า
ที่หลวงพ่อพูดอย่างนั้นแสดงว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติ
ก็เลยคุยกันปรากฏว่าก็มีคนแนะนำว่า
เฮ้ย หมอผีคนหนึ่งที่อยู่หมู่บ้านข้างที่
ตอนนั้นมีคนเชื่อถือเยอะมากน่าจะช่วยเรื่องนี้ได้
ในเมื่อถ้าหลวงพ่อพูดอย่างนี้น่าจะเป็นเกี่ยวสิ่งลี้ลับ
จากนั้นลุงสองก็เลยให้คนไปเชิญหมอผีมา
ที่หมอผีคนนี้มาที่หมู่บ้านมันเป็นข่าวใหญ่มากครับ
โบ้งชาวบ้านก็มาลุมล้อมกันเต็มเลยเพื่อดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ปรากฏว่าพอลาหมอผีมาปุ๊บ
หมอผีพูดคำเดียวกับหลวงพ่อเลยว่าช่วยอะไรไม่ได้นะ
เพราะตรงนี้มันแรงมาก
ลุงสองเลยบอกว่า เอ่ออย่างนี้ได้ไหมครับถ้าช่วยได้
พร้อมที่จะตอบแทนอย่างงามเลย
คือผมจ่ายเงินให้เลย ขอให้ช่วยผมให้ได้ ใช่ ขอให้ช่วยให้ได้
หมอผีก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นจะบอกให้
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่คนที่ต้องทำการแก้ ครับ
ลุงสองต้องทำเองต้องทำเองเท่านั้นหมอผีจะไม่ยุ่งอืม

หมอผีบอกว่าให้เข้าไปตรงนี้เดินไปจนถึงเสาต้นนี้
ให้ไปขุดดูเสาบ้านนะครับแล้วจะเจอสาเหตุ
ลุงสองก็เดินเข้าไปเลยครับเดินเข้าไป

แล้วก็เดินออกมาบอกว่าเจอเหมือนเครื่องปั้นดินเผาแตก
แล้วมีรอยจานยันอะไรอยู่ไม่รู้อยู่ชิ้นนึง
หมอผีบอกมันคือบาดแตก
อ้าวมีบาดแตกอยู่ใน บ้าน มีบาด แตกครับ

ในการทำเกี่ยวกับของอาถรรพ์

มันจะมีของหลายอย่างที่เขาเชื่อว่ามันเป็นอาถรรพ์รุนแรง
ไล่มาตั้งแต่อิดวัดร้าง สากหัก ครกก้นทะลุ
โรงศพใช้แล้วกระดูกผีตายโหง
แต่ที่หนักที่สุดคือบาดพระที่มันแตก

อาถรรพ์อันนี้ที่เขาเชื่อว่ามันรุนแรงมาก
เพราะว่าพระท่านเวลาบินทบาทท่านจะถือบาท
เขาถือว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของการทำทาน
เวลาเราใส่บาทเรามีจิตใจที่บริสุทธิ์สวยงามใส่ในบาทนั้น
หลวงพ่อท่านรับแล้วก็ให้พร
เป็นจุดเริ่มต้นที่คนเชื่อว่ามีการทำทานทำบุญมีกินมีใช้

อดหยากมีอะไรนะมีกินมีใช้ก็หายไปกลายเป็นไม่มี
ดังนั้นในสมัยก่อนนะครับบาทของพระสมัยก่อนจะเป็นไม่เครื่องปั้นดินเผาก็เป็นไม้
ถ้ามันทะลุก็จะใช้ชัญญาชันเพื่ออุด
แต่ถ้ามันใช้ไม่ได้แล้วจริงเขาก็จะเก็บไว้ในวัด
เก็บไว้อย่างดีเพื่อไม่ให้ใครเอาไปทำไสยศาสตร์ไสยเวทพวกนี้ได้
มันต้องมีการทำพิธีคุณสัยบางอย่าง
และเอาของสิ่งนั้นเข้ามาเก็บไว้ในบ้านนั้น
เอามาฝังไว้ในนั้นแล้วคราวนี้ปรากฏว่า
ถ้าเกิดบาดแตกนั้นมันอยู่ในมือของคนที่มีวิชา
มันยิ่งเพิ่มความรุนแรงเข้าไปอีก ครับ
ขนาดเอาง่ายคุณแจ๊คอย่างพระท่านถือบาท
บินทบาทหน้าบ้านใครแล้วพลาดทำตก
ยังต้องนิมนต์พระมาทำบุญใหญ่
เพราะเขาเชื่อว่ามันจะเกิดอัปมงคลรุนแรงมาก
แต่นี่แตกเลยแล้วมาฝั่งในบ้าน
หมอผีก็บอกว่าลุงสองต้องทำเองเขาจะไม่ยุ่งเรื่องนี้
ให้เอาผ้าขาวห่อแล้วจากนั้นก็เอาสายสินหมอผีให้
เอาไปมัดแล้วจากนั้นเอาไปทิ้งแม่น้ำ
แล้วก็ฝากพระแม่คงคาช่วยเอาสิ่งอัปมงคลไป
ลุงสองก็ทำตามทุกอย่างครับ จนเรียบร้อยตรงนั้น
สองก็เชื่อว่าโอเคเขาแก้อาถรรพ์ได้หมดแล้ว
แต่ประเด็นต่อมาคือลุงสองต้องหาว่าใครเอามาฝัง
ลุงสองก็เลยจากการตามหาการที่เขาเป็นคนมีเงิน
แสดงว่าเขาต้องมีอิทธิพลในระดับหนึ่งรู้จักคนมากหน้าหลายตา
แล้วบาดแตกไม่ใช่สิ่งที่หาง่ายคุณแจ๊ค
ดังนั้นจึงหาได้ไม่ยากว่าใคร
ไปตามแล้วก็เจอเด็กวัดคนหนึ่งซึ่งเป็นคนคนที่ขโมยของวัดเอามาขาย
แล้วถามว่าขายให้ใคร ขายให้ภรรยาของลุงสอง เออ

ลุงสองรู้งั้นปุ๊บจึงมาคาดคันเอากับภรรยา
ว่าคุณไปทำแบบนั้นจริงไหมทำไม

ภรรยาลุงสองยอมรับว่าทำจริง
สาเหตุที่ทำเพราะเขารู้ว่าลุงสองอะ เป็นชู้กับเมียลุงหนึ่ง
แล้วสาเหตุที่เมียลุงหนึ่งครอบครัวลุงหนึ่ง ลุ่มลุ่มดอนดอนก็เพราะว่าเขาทำไสยศาสตร์นี้ใส่
เพื่อทำให้ทำมาหากินไม่ขึ้น
ใช่ครับเพื่อที่ว่าเพราะว่าเขาคิดอย่างนี้ครับ
ถ้าเขาอารวาสหรือทะเลาะกับลุงสองเป็นไปได้ที่เขาจะถูกลุงสองไล่ออกจากบ้าน อืม
ดังนั้นเขาจึงเลือกวิธีทำลายครอบครัวลุงหนึ่งดีกว่า
เพื่อที่ว่าถ้าครอบครัวลุงหนึ่งอยู่ไม่ได้ ลุงสองไงก็ต้องกลับมาหาตัวเอง ครับ
แล้วน้ำใจที่ลุงสองมีให้ครอบครัวลุงหนึ่งในตอนแรกไม่ใช่น้ำใจอย่างบริสุทธิ์
แต่เพราะกลัวภรรยาลุงหนึ่งจะเดือดร้อนลำบาก
เขาจึงยื่นหยิบยื่นเงินต่างให้เพื่อช่วยเหลือ

แล้วสุดท้ายพอลานแก้อาถรรพ์ตรงนั้นไปนะครับ
ต้องบอกว่าผมไม่ทราบว่าลุงสองให้อภัยภรรยาไหม

ที่บ้านลุงหนึ่ง โดยที่ลุงสองมั่นใจเลยว่าในเมื่ออาถรรพ์มันถูกแก้แล้ว ก็ต้องอยู่ได้ แต่ลุงสองก็ยังมีอาการเหมือนเดิมครับ ครับ อืมอืม
ป่วยบ้างเจ็บบ้างธุรกิจก็ไม่ได้ดูดี

วันหนึ่งลุงสองยืนอยู่หน้าบ้าน
หลวงพ่อรูปเดิมครับ เดินมาพร้อมเด็กวัดมาเดินบินทบาท
แล้วก็มองหน้าลุงสองแล้วก็เตือนลุงสองว่า
โยมสองอัตมาเตือนนะด้วยความหวังดีคือ
ย้ายออกซะ อย่าอยู่ที่นี่

หลังจากนั้นก็เดินไปซึ่งถามว่าลุงสองเชื่อหลวงพ่อไหม
ไม่เชื่อครับเพราะว่าเหตุการณ์วันนั้นหลวงพ่อปฏิเสธที่จะช่วยเขา
หลวงพ่อปฏิเสธที่จะมาทำบุญบ้านให้หลวงพ่อกลับไป
แต่คนที่มาช่วยเขาคือหมอผี หมอผี
เขาจึงปฏิเสธที่จะเชื่อหลวงพ่อเหมือนกัน
เขาก็อาศัยอยู่ที่นั่นอาการเจ็บป่วยต่างๆก็หนักขึ้น

แต่ลุงสองตอนนี้ผมว่ามันเหมือนคนที่เสียหน้าไม่ได้แล้ว
คือยืนยันมาตลอดว่ายังไงฉันก็จะอยู่
ชาวบ้านบอกว่าเริ่มได้ยินเสียงลุงสองตะโกนโวยวายตอนกลางคืน บางครั้งก็ตะโกนโวยวายไม่ได้ศัพท์แต่ถ้าเกิด จับใจความได้ก็จะประมาณว่า อืม
ผิดไปแล้วไม่ทำแล้วผิดไปแล้ว

เสียงตะโกนแบบเนี้ยดังมาก ครับ
วันรุ่งขึ้นจึงพบว่าลุงสองเสียชีวิตในบ้านหลังนี้

ตายครับเสียชีวิตในบ้านนี้เลย
โดยที่ผมถามลุงว่าแล้วตายเพราะสาเหตุอะไร
ลุงบอกไม่รู้รู้แต่ว่าเขาเสียชีวิต
หลังจากที่ลุงสองเสียชีวิต
ภรรยาลุงสองเก็บของย้ายกลับบ้านตัวเองเลยครับ

ปรากฏว่าวันดีคืนดีภรรยาลุงสองก็ตะโกนโวยวายเหมือนกัน
บอกว่าแค่จับใจความนะครับประมาณว่า
ไม่รู้ฉันไม่รู้ว่ามันจะเป็นขนาดนี้
ฉันขอโทษฉันแค่อยากให้พวกคุณย้ายออกไป
ฉันไม่คิดว่าผลมันจะขนาดนี้
แล้วจากนั้นคนก็บอกว่าร่ำลือว่า
ภรรยาลุงสองน่าจะเป็นวิกลจริต
เพราะวันดีคืนดีก็ถอดเสื้อถอดผ้าวิ่งอยู่ในบ้าน

แล้วต่อจากนั้นไม่นานครับก็ไม่มีใครเห็นภรรยาลุงสองอีกเลย
สรุปคือตรงณจุดนี้
ทำให้เราพอจะเดาได้ว่าอาถรรพ์ตรงนั้นมันยังไม่จบ
ผมก็ถามลุงว่าอ้าวลุงครับแล้วมีใครเจอครอบครัวลุงหนึ่งบ้างไหม
ลุงบอกว่ามีหลังจากนั้นไม่นาน
มีคนเจอแต่เจอในสภาพเป็นศพทั้งสามคน

ทั้งสามคนครับคือลุงหนึ่งภรรยาและลูกสาว
หนึ่งหลังจากหนีหนี้ได้ไม่นานรู้สึกว่ามันไม่มีทางออกอีกแล้ว
จึงเอายาเบื่อหนูผสมข้าวแล้วก็ทาน
โดยที่คนที่ไปพบศพเขาบอกว่าภรรยากับลูกสาวน่าจะไม่รู้เรื่อง
เพราะมีร่องรอยว่าพยายามตะเกียกตะกายให้คนช่วย
แต่ตัวลุงหนึ่งฟุบอยู่ตรงนั้นเลย
แสดงว่าทานแบบเตรียมใจแล้วว่าจะต้องตาย

แล้วทั้งสามศพนั้นก็ได้ชาวบ้านเอามาไว้ที่วัด

ก็เลยมีการถามกันว่าหลวงพ่อบอกว่า
สาเหตุที่ไม่ช่วยในวันนั้น
เพราะเป็นวิบากรรมที่เขาทำร่วมกันมา
ลุงหนึ่งนะครับไม่รู้เรื่องอะไรเลย
แต่ภรรยามีชู้กับลุงสอง

ทำให้ภรรยาของตัวลุงสองเองเสียใจ

ไปทำศัยศาสตร์บาดแตกใส่ครอบครัวลุงหนึ่ง
สุดท้ายครอบครัวหนึ่งอยู่ไม่ได้
ต้องย้ายไปแล้วเสียชีวิตทั้งสามศพ
หลวงพ่อบอกว่าที่วันนั้น
บินทบาทหน้าบ้านแล้วเตือนว่าให้ย้ายออก

เพราะว่าที่หลวงพ่อเห็นคือ
ลุงหนึ่งวิญญาณลุงหนึ่งยืน

เขาขอทวงความเป็นธรรมเหมือนกัน
ส่วนภรรยาของลุงหนึ่ง

ว่าเขาก็เป็นต้นเหตุหนึ่งอย่างนี้
ส่วนลูกสาวมองลุงสองอย่างอาฆาตมาก

ย้ายออกเถอะแต่ไม่ช่วยอะไรมากกว่านั้น

ส่วนที่ภรรยาลุงสองตะโกนโวยวายอย่างนั้น
หลวงพ่อบอกว่าก็ทั้งสามคนน่ะ

แล้วทวงหนี้ชีวิตของเขามาโดยตลอด
แต่ยังดีที่ว่า
ภรรยาลุงสองย้ายออกมาอยู่บ้านตัวเอง
วิญญาณสามตนจึงเข้าไปในบ้านไม่ได้

ภรรยาลุงสองวิ่งแก้ผ้าอยู่บนบ้าน

คือฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้

แต่อาถรรพ์นั้นมันทำให้

มาทำสายเวทที่มันต่ำช้า

ครับ คราวนี้ก็เลยถามลุงว่า

จริงตอนแรกมันควรจะแก้ได้

เพราะว่าธรรมดาศาสตร์นี้

แต่มันบวกกับแรงกรรมที่ทำให้คนเสียชีวิตไปถึงสามศพ มันบวกกันมันเลยกลายเป็นอาถรรพ์ที่มันแก้ไม่ได้ ใครมาอยู่ก็แล้วแต่ก็ล่ม
จมวิบัติ พอเรารู้เรื่องอย่างนี้ปุ๊บทำให้ไม่มีใครอะครับไปอยู่ตรงนั้นได้อีก เพราะว่ากลัว
กลัวตรงนั้นครับก็เลยถามลุงว่าอ้าวลุงครับแล้ว

เล่าอะไรให้ลุงฟังอีกไหมลุงบอกว่า

ตอนตั้งแต่ตอนต้นเลยที่หลวงพ่อจะมาทำบุญบ้าน
แล้วไม่ทำเพราะว่าตอนนั้นน่ะ
เขาเห็นทั้งสามดวงวิญญาณอยู่บนบ้านอยู่แล้วแล้วมองมาทางหลวงพ่อ
ประมาณว่าหลวงพ่ออย่ายุ่งเรื่องนี้เลย
เพราะว่ามันเป็นบาปกรรมที่มันผูกกัน
หลวงพ่อก็เลยบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นกรรมที่พวกโยมทำผูกพันกันนะ
ดังนั้นอัตมายุ่งไม่ได้มันไม่ใช่กิจของสงฆ์
แต่ถ้าเกิดมันจะช่วยได้นิดนึงก็คือโยมย้ายออก

เพราะตอนนั้นอาถรรพ์บาดแตกก็ยังไม่ได้แก้นะครับ
คราวนี้ก็เลยถามทางลุงต่อยว่าอ้าวลุงครับ
แล้วในเมื่อวันนั้นมันมีการเอาบาดไปทิ้งแล้วไม่ใช่เหรอ

ลุงบอกว่าโถก็หลวงพ่อบอกว่าใครทำคนนั้นต้องมาแก้นะ
ถามอ้าวก็หลวงก็หมอผีไงครับ

คือตอนที่มาทำอาถรรพ์นี้
ภรรยาลุงสองไปเอาบาตรแตกจากเด็กวัด
แล้วก็มาให้หมอผีคนนี้ทำใส่
หมอผีคนที่จะมาแก้ให้เนี่ยนะ
ใช่ครับแล้วคราวนี้พอเราทำเสร็จปุ๊บ
ครอบครัวของลุงหนึ่งวิบัติไปหมดแล้ว
ภรรยาลุงสองก็ไม่คิดว่าตัวเองต้องมาอยู่ที่นี่
แต่พอสามีตัวเองยืนยันว่ายังไงฉันจะมาอยู่บ้านลุงหนึ่งเนี่ย

ก็เลยต้องไปให้หมอผีมาช่วยแก้
มันเลยเป็นสาเหตุว่าทำไมหมอผีถึงรู้แม้กระทั่งตำแหน่ง
ว่าตรงไหนที่มันมีการฝังเอาไว้
ตัวหมอผีเองเจตนาแรกก็ตั้งใจจะมาแก้ให้จริง
แต่ตามที่หลวงพ่อบอกว่าเมื่อมันบวกกับแรงกรรมที่มีคนเสียชีวิตไปถึงสามศพ อืม
หมอผีที่คิดว่าแก้ทั้งหมดได้แล้วมันจึงไม่จบ
และเหตุการณ์นี้มันจะดำเนินต่อไปเรื่อย

ดังนั้นบ้านตรงนี้ทั้งสองหลังจึงไม่มีใครอาศัยอยู่ได้เลย

ผมก็ถามลุงว่าโอ้โหลุงแสดงว่ามันเป็นเรื่องดังของแถบนี้เลยใช่ป่ะ
เพราะว่าลุงรู้เรื่องเยอะมาก
ลุงบอกว่าจะไม่รู้ได้ยังไงก็เด็กวัดที่เดินตามหลวงพ่อก็ลุงเนี่ยแหละ

เห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นทั้งหมดแล้วก็รับทราบเรื่องทั้งหมดจากหลวงพ่อมาโดยตลอด

ก็เลยทำให้ถ่ายทอดเรื่องราวนี้ให้ฟัง

เดี๋ยวนะณวันนั้นตัวของครูตรีจะไปเที่ยว

เล่าเรื่องประวัติของบ้านหลังนี้ให้ฟัง

เนื่องจากตัวพวกผมด้วยวัยด้วยอะไรแล้ว

ยังคุยกันเลยว่าจริงอยากเห็นนะ
แต่ลุงบอกว่าอย่าเลย
บางอย่างไม่ควรล้ำเส้นเข้าไป

เพราะว่าถ้าที่ตรงนี้มันเป็นอาถรรพ์หมดแล้ว

แล้วเราจำเป็นที่จะต้องเข้าไปเสี่ยงแบบนั้นไหม
เพราะผมก็เลยสนใจว่าโอเคไงเข้าใจเลยครับ
ผม เข้าใจ ในคำที่หลวงพ่อท่านพูดนะ ก็เลยไม่ ยุ่ง

คือถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ตัวหลวงพ่อ
เข้าไปขั้นกลางระหว่างกรรมของทั้งสองครอบครัวนี้
หลวงพ่อจะต้องแบ่งกรรมนั้นมา
เพราะถือว่าเป็นการไปตัดช่องตรงนี้

คือหมายถึงว่าคลายจากอะไรก็แล้วแต่

คือไม่ใช่กิจของสงฆ์และไม่ใช่กิจของใครด้วยนะ

ใครที่ทำอะไรเอาไว้คุณต้องยอมรับ

แล้วคนที่น่าสงสารที่สุดคือลุงหนึ่ง

ชีวิตต้องมาตกระกำลำบากจนถึงขั้นต้องมาตายอะ

อาจจะมารู้ในตอนที่เสียชีวิตไปแล้ว

แต่ก็ไม่สามารถที่จะไปเรียกร้องอะไรได้

สิ่งหนึ่งที่มันจะกลับไปตอบแทนของคนที่ทำเรื่องนี้แน่นอนครับ

แต่ผมเชื่อว่าเขาเหล่านั้นยังต้องทนทุกข์ทรมาน

เพราะว่าลุงสอง

แต่อย่าลืมว่าเขาก็ฆ่าภรรยากับลูกด้วยตัวเองเหมือนกัน

มันคือการผูกกรรมระหว่างคนสองคน
แล้วมันก็ลามไปถึงคนที่อยู่ในครอบครัว

เนี่ยอย่างที่บอกคุณผู้ชมนะครับว่า
นักเล่าท่านนี้เขามีสกิลในการเล่าที่สุขุมนุ่มลึก
แล้วก็มีวิธีการลำดับเรื่องที่ทำให้ทีมงาน
ได้มีการจัดนักเล่าท่านนี้

ขอบคุณครูตีนะฮะขอบพระคุณครับ
และสำหรับค่ำคืนวันนี้สถานีผีดุของเรา
เวลาหมดหมดลงเป็นที่เรียบร้อยครับ
วันศุกร์หน้าเราจะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์
เต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญกันเหมือนเดิม

สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาร่วมรายการ

ทีมงานของเรานั้นก็จะมีการคัดเลือกคุณผู้ชมนั้น

เหมือนอย่างที่ครูตีมานั่งอยู่ตรงนี้ครับ

อย่าลืมนะครับมาล้อมวงฟังประสบการณ์
ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญกับทาง
สถานีผีดุของเราทางยูทูป
ไทยรัฐของเราที่นี่ที่เดียวเท่านั้น
วันนี้ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอน

และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่าน